ที่จังหวัดเชียงใหม่ใครไปเชียงใหม่เส้นเชียงใหม่ลำพูน
จะต้องเห็นต้นยางนาใหญ่อยู่สองข้างทางนะฮะ
มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่เหมือนกันนะ
แต่ปรากฏว่าไอ้กิ่งต้นยางนาที่ต้นใหญ่กว่าร้อยปีเนี่ย
กระบะเกือบขาดสองแล้วมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะ
มีคนท้องนั่งมาด้วยเส้นยาแดงผ่าแปดมันเป็นแบบนี้แหละครับ
มาจอดใต้ต้นไม้พอดีเลยเนาะ
มอเตอร์ไซค์นี่เกือบไปนะเนี่ยโอ้โห เนี่ยตกลงมาพอดีเลยเนี่ย
ใครไม่เคยเห็นว่าไอ้เส้นยาแดงผ่าแปดเป็นยังไงดูมอเตอร์ไซคันเมื่อสักครู่แหละครับ
เป็นนาทีที่กล้องวงจรปิดที่หน้าร้านพิกุลพันธ์เฟอร์นิเจอร์
ริมถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าจับภาพเอาไว้ได้ฮะ
เนี่ยครับอีกอึดใจเดียวนะ กิ่งต้นยางนาอายุกว่าร้อยปีนะครับ
อยู่หน้าร้านมันหล่นมาทับรถกระบาดที่จอดติดไฟแดงอยู่ครับ
แล้วเห็นไหมครับว่ามันหล่นลงมาเนี่ยตรงห้องโดยสารตรงคนขับพอดีเลย
แต่เชื่อไหมครับ นายประวิทย์พงศุรินเนี่ย
คนขับรอดตายปฏิหารนะเจ็บแค่ที่หัวไหล่เท่านั้น
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับระหว่างเกิดเหตุนะฮะ
โอ้โหเคราะห์ยังดีรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
คนซ้อนเนี่ยหญิงตั้งคัน ที่ซ้อนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
ครับผมตรงด้านล่างเนี่ยนะคะข้างหลังเป็นผู้หญิงตั้งคัน
ใช่ฮะ หลบทันครับ รอดตายหวุดหวิด โอ้โห ค่ะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
เมื่อรถเก่งนะครับพุ่งชนร้านขายกับข้าวที่ตลาด
นัดสวัสดิการทหารมธบสามสิบสามที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
โดยร้านขายอาหารบริเวณตลาดเนี่ยพังยับเยินมีข้าวของกระจายเต็มไปหมดฮะ
คนขับคือนางวิไลชมชื่อนะฮะอายุหกสิบห้าปี
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บกระโดดหลบไม่ทันถูกชนก็ที่ต้นขาครับ
มันวูบเดียว อ๋อขับมาแล้วหน้ามืด อืมจะไปไหนครับ

ออกบ้านมาแล้วก็มันอยู่อยู่กับวูบไปเลย
มันพ่อจะซื้อปลาปิ้งแล้วอยู่ๆมันก็
ตอนตอนนั้นจอดรถหรือยังครับ พี่วิไลตั้งใจจะซื้อปลาปิ้งจริงฮะ
แต่เธอมีโรคประจำตัว เธอกำลังจะขับรถไปฟอกไตครับ
พอมาถึงตลาดในชำเรืองดูปลาปิ้งเนี่ยเกิดวูบครับ
ทำให้ควบคุมรถไม่ได้ก็เลยพุ่งเข้าชนร้านขายอาหารได้รับความเสียหาย
ตำรวจสพแม่ปิงเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็เชิญตัวคนขับกับผู้เสียหาย
เดี๋ยวไปตกลงกันนะครับที่สพแม่ปิงเมืองเชียงใหม่ครับ